เชียงใหม่ครับคุณผู้ชมฮะเชียงใหม่นี่ก็ฝนตกมีพายุแรงอยู่เหมือนกัน ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยคุณผู้ชม ล้มพาดสายสื่อสารแล้วก็ล้มขวางถนนมาเลยแล้วมันเกิดในนิมมานเหมินนะ นี่แหละฮะขวางแบบนี้โอ้รถจะขับยังไงล่ะ เหตุเกิดในซอยสุขเกษมครับถนนนิมมานเหมินย่านเศครับ โอ้โห กลางเมืองเลยเหรอ โอ้นิมมานเลยเหรอคะโอ้โห รษฐกิจ
มีพวกกำแพงกำแพงบนพื้นที่รกร้างของเอกชน
ได้รับความเสียหายไปบางส่วนครับ

คาดว่าช่วงนี้ฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่

เขาต้องค่อยช่วยกันตัดพวกกิ่งก้านสาขามันออกไปนะครับ
เจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงใหม่ครับ
ได้ลงพื้นที่แล้วก็ประสานกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค

แล้วก็เอารถเครนมาตัดพวกกิ่งไม้เคลียร์พื้นที่
ตอนนี้เปิดการจราจรแล้วนะครับ

อยากให้เทศบาลประสานหน่อย
ประสานไปยังเจ้าของที่ดินรกร้างตรงนั้นน่ะ
ให้เข้ามาตัดพวกต้นไม้ใหญ่แล้วก็หรือยังน้อยนะ
ถ้าตัดต้นไม้ใหญ่ไม่ได้ตัดไอ้กิ่งเล็ก
กิ่งเล็กที่มันยื่นออกมาบนถนนตัดออกไปซะหน่อย
ไม่อย่างนั้นมันเสี่ยงจะเกิดอันตรายครับคุณผู้ชม
โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนที่ฝนตกชุกเนี่ยมันจะมีกิ่งไม้
หักหล่นลงมาบนถนนเป็นประจำเลยชาวบ้านเขาเจอบ่อย
เขาก็ไม่ค่อยปลอดภัยกันนะฮะ ค่ะ